รู้เลยบ่ายแบบนี้ขวัญก็ยังหิวนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปช่วงทันข่าวทันกิน
วันนี้คุณผู้ชมน่าจะได้รู้ข่าวกันมาบ้างแล้วนะคะว่า
มันมีเว็บไซต์ชื่อดังค่ะ

เป็นน้ำซุปที่อร่อยที่สุดในโลก
โอ้ติดอันดับโลก ถูกถูกถูก
บอกเลยคนไทยครองอันดับหนึ่งค่ะและที่คุณผู้ชมเห็นคืออะไรรู้ไหมคะ
คุณผู้ชมหลายคนอาจจะคิดเอ๊ะมันต้มยำกุ้งไหมหรืออะไรไหม
ปรากฏเป็นข้าวซอย แล้วข้าวซอยของไทยรั้งอันดับหนึ่งของโลกไม่พอ ค่ะ
วันนี้เราจะอัปเดตเพิ่มเติมว่าเหล่าบรรดานักรีวิวทั่วโลก
เขามีการแนะนำร้านค่ะเป็นสิบสี่ร้านข้าวซอยชื่อดังติดอันดับโลก
ซึ่งหนึ่งในร้านนั้นวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปแน่ๆ
ใครอยากกินตามมาเลยจ้ะนะคะก็นี่แหละค่ะเป็นหนึ่งในสิบสี่ร้านค่ะ
ที่อยากให้คุณผู้ชมพาไปกันเช็คอินกันได้เลย ชื่อร้านเขานะคะโอ้นี่นี่
คุณผู้ชมอ่าอันนี้เรามาให้ดูก่อนอันดับแต่ละอันดับเป็นอะไร
หลายคนอย่างที่บอกไงบอกว่าทีมงานค้างภาพไว้ก่อนนะ
คือบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ต้มยำกุ้งเหรอไม่ใช่ต้มขาไก่เหรอ
เอาจริงที่ผ่านมาเขาก็เคยติดอันดับมาแล้ว สูง ค่ะตอนนี้ ต้มยำกุ้งคนคงเริ่มเบื่อ
ใช่ก็หลายคนก็คงเคยได้ชิมเวลามาเมืองไทยก็ต้องมาชิมต้มยำกุ้ง
ปรากฏว่าข้าวซอยครองอันดับหนึ่งต้มยำ กุ้งมาอันดับสิบสองและต่อกันเลย ค่ะ
อันดับสิบสามเป็นต้มคาไก่อุ้ยนะยังไงอาหารไทยนี่ก็สุดยอดจริงๆ
ทีนี้หนึ่งในสิบสี่ที่นักรีวิวทั่วโลกเขาบอกว่าข้าวซอยอร่อยจริง
จริงเหรอพี่ปอเคยไหม ใช่เคยไปสิคะคนเชียงใหม่ไม่เคยไปได้ไง เคย อ๋อ
แล้วร้านเขาสวยอย่างนี้เลยเนอะ อ่าเขาตกแต่งเดี๋ยวนี้คือเขาขยายร้านแล้ว
เพราะว่าเขาเรียกอะไรวะลูกค้าเยอะมาก อร่อยสิคะ แล้วอร่อยไหมนี่ถามคนข้างๆ
อร่อย เขาบอกว่าร้านนี้เปิดมากว่า แปดสิบ ปีแล้วนะคุณผู้ชมอร่อยค่ะ
เป็นสูตรต้นตำรับของจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียว เจ้าของร้านค่ะ
ชื่อคุณระจิตรามหาดีโลกหรือว่ายายหนูยายหนูอายุหกสิบแปดแล้วนะ
บอกกับไทยรัฐทันข่าวว่าอะไรรู้ไหมดีใจดีใจที่ร้านของยายอะค่ะ
เป็นหนึ่งในสิบสี่ร้านข้าวซอยที่อร่อยที่สุดในโลก แล้วก็ดีใจมากยิ่งขึ้นอีกที่ชาวต่างชาติชื่นชอบค่ะ
ตอนนี้ยอดขายทุกสาขาเพิ่มขึ้นนะจากเดิมทำเส้นข้าวซอยขายวันละยี่สิบกิโลกรัม
น้ำข้าวซอยห้าสิบลิตรเขาบอกเพิ่มอีกเป็นเท่าตัวลองฟังเสียงยายหนูหน่อยค่ะ
มันมีความภูมิใจที่ มันเป็นอาหารประจำชาติได้เลย เพราะว่า เอ่อ
ในในซุปของข้าวซอยเนี่ยมันอุดมไปด้วยเครื่องเทศหลาย ๆ ชนิดเนาะค่ะ
แล้วก็มันดีต่อสุขภาพตัวเองแล้วก็ขอบคุณแม่ลำดวนที่เปิ้ลได้สร้างสรรค์อาหารอันนี้ขึ้นมา
เพื่อที่คือเป็นวัฒนธรรมทางด้านการกินของภาคเหนือ มีความภูมิใจ นักๆเจ้า
หน้าตายายหนูว่าภูมิใจภูมิใจ และที่ยายหนูบอกเมื่อกี้คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงนะ
ยายบอกว่าอ่าขอบคุณใช่ไหมขอบคุณคุณแม่ลำดวนก็คือเอาจริง
คุณลำดวนคนนี้เป็นแม่ของยายหนูอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นคนที่บุกเบิกร้านนี้มาตั้งแต่ต้นค่ะ
แล้วจริงร้านนี้ถือว่าเป็นต้นตำรับข้าวซอยร้านแรกของเชียงใหม่เลยนะคะ
อย่างที่บอกว่ามีการบุกเบิกมาตั้งร้านมาตั้งแต่คุณยายลำดวนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอะ
จนปัจจุบันลูกหลานเนี่ยสืบทอดขยายกิจการออกไปหลายสาขาเลย ที่เชียงใหม่เนี่ยมี สาม สาขาเลยนะคะ
กรุงเทพอีกเจ็ดสาขานะ แล้วเขาบอกทางร้านเนี่ยมีเมนูข้าวซอยหลากหลาย
ให้ลูกค้าได้เลือกทานอ่าแน่นอนที่เรารู้รู้กัน
ข้าวซอยน่องไก่ข้าวซอยปลาข้าวซอยลูกชิ้นมีหมด
ข้าวซอยกระดูกอ่อนซี่โครงหมูมีทั้งแบบธรรมดาชามละห้าสิบห้าบาท
ถ้าแบบพิเศษก็หกสิบห้าบาทอู้อ่านต่อไม่ไหวอยากไปกิน
อะสูตรเด็ดที่ลูกค้าติดใจเพราะอะไรเขาบอกว่าทางร้านจะเอาน้ำมะพร้าวมาคั้นกะทิสดๆทุกวัน
แล้วจะเอามาคั่วกับน้ำพริกทำให้รสชาติของน้ำข้าวซอยมันเข้มข้นไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะ
และรสชาติเนี่ยมันจะออกมาหวานแบบธรรมชาติเส้นก็ที่ร้านก็ทำเอง
เขาเอาไข่ไก่ผสมกับแป้งนวดให้เข้ากันเส้นมันจะหนาก่อนจะเอามาซอยและลวกจนเส้นเนี่ยเหนียวนุ่มนะคะ
ทีนี้ไปถามลูกค้ากันบ้าง ลูกค้าที่มารับประทานบอกว่าเนี่ยพี่คนนี้ครอบครัวนี้
เขาบอกเป็นลูกค้าที่ร้านมาเป็นสิบปีแล้วเอาจริงไม่แปลกใจนะ
ที่ร้านนี้จะติดหนึ่งในสิบสี่ร้านข้าวซอยที่มีน้ำซุป อร่อยที่สุดในโลก ค่ะ
เขาบอกว่ามาท้าตั้งแต่สมัยยังไม่มีลูกชายจนตอนนั้นดูดิน้องโตขนาดนี้แล้วนะนะ
อะใครที่อยากลองชิมค่ะแวะไปได้เลยที่ร้านนะคะ
ข้าวซอยลำดวนฟ้าห้ามสาขาสองอยู่บริเวณถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางค่ะ
เปิด แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นทุกวันนะ หรือคุณจะสั่งผ่าน เดลิเวอรี่ ก็ได้เหมือนกัน
โทรสอบถามเบอร์อะบอกเบอร์ไว้หน่อยละกันจ้ะ
ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด ค่ะ คือเขาขยายหลายสาขาแล้วค่ะ
มีเป็นสิบอะพี่ปอเอางี้เอางี้
ขวัญอาจจะไปเชียงใหม่ไม่ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรองที่กรุงเทพก่อน ค่ะ
ก็จริงสาขาก็มีเยอะนะคะลองชิมได้ถ้าใครยังไม่เคยลองนะ